คุณผู้ชมไปดูที่เรื่องราวที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่สบายไปเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
แมลงสาปแมลงสาป
ตายยั่วเยะบนเตียงบนผนังอะไร คุณคุณ
แล้วคุณคิดดูพอนอนอยู่หันซ้ายนี่

ขยับได้ก็เลยถ่ายคลิป
อย่าบินนะอย่าบิน ไปถ่ายคลิปให้หมอดูบอกว่า
หมอก็เคยเห็น ฝากไปแจ้งพยาบาลให้หน่อยสิ หมอ
เธอก็บอกเอ้าขนาดหมอยังช่วยหนูไม่ได้แล้วหนูจะทำยังไง
เออเนี่ยก็ถ่ายคลิปมาให้ดูแล้วกันเนี่ยมันเป็นปีเตอร์เต็มไปหมดเลย
นะฮะเขาก็เลยไปโพสต์ในเฟซบุ๊คเป็นแมลงสาปตัวเล็กไต่ตามเตียงคนไข้ตามผนัง

และจังหวะที่มันบินโอ้โหมันน่ากลัวมาก
เขียนแคปชั่นว่าณตึกอายุรกรรมหญิงในโรงพยาบาล
จุดจุดจุดสมุทรปราการยัวเยียยัวเยียนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่ามานอนที่โรงพยาบาลนี้แล้วสองรอบ
รอบล่าสุด สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจอปีเตอร์มาหาเหมือนเดิมทั้งสองรอบ
จำนวนไม่ได้เยอะมากมายแต่ถ้ามองไปก็เห็นบ่อยครั้ง
เตียงที่นอนมันใกล้กำแพงก็เห็นมันออกมาจากกำแพงนี่แหละนะฮะ
พอถามไปยังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะถามว่าถามเขาถามว่า
ถามว่าได้บอกเขาหรือยังเห็นแบบนี้ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า
เธอจะถ่ายคลิปเอาคลิปไปให้คุณหมอดู
คุณหมอตอบว่าหมอก็เคยเห็นฝากบอกหัวหน้าพยาบาลให้หน่อยสิ
ไม่ได้ปรงบอกแค่กับหมอยังไม่ได้ไปแจ้งทางพยาบาลและฝ่ายอาคารจริงๆผู้ช่วยพยาบาลก็คุยกันอยู่ว่ามดแมลง
ศัพท์มันเยอะเข้าใจว่าทุกคนคงจะทราบแล้ว
กำลังหาวิธีการจัดการอยู่เพราะว่าโรงพยาบาลก็ควรจะเป็นสถานที่ที่มันปลอดเชื้อปลอดภัย
ควรจะมีความสะอาดมากกว่านี้ไม่ใช่ให้ปีเตอร์มาไต่ข้างคนไข้แบบนี้มันก็ ขนลุกเหมือนกัน
ดรปีเตอร์ เออน่ากลัว ปีเตอร์มาเต็มไปหมดเลย
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือนะฮะอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับ